มาดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างคุณผู้ชมขานั่งสไลด์มือถือดูเฟซบุ๊กดูไอจีเนี่ย
ระวังกันให้ดีเออคุณทั้งสองคนก็เหมือนกันนะเขาบอกเลยว่าไม่สนิท
ตำรวจสพเมืองตราดคุณผู้ชมค่ะพร้อมด้วยกู้ภัยเข้าไประงับเหตุ
วัยรุ่นยกพวกตีกันค่ะบนถนนพัฒนาการปลายคลองนะคะ
ที่ตำบลบางพระจังหวัดตราด
วัยรุ่นสองกลุ่มพอเจอตำรวจแยกย้ายหนีอย่างไวเลยค่ะ
กลุ่มนึงเนี่ยวิ่งเข้าวัดนะไม่ได้ไปทำบุญหนีก่อน
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ระหว่างทางไปชนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกสองรายด้วย
กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลกันให้
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มค่ะตำรวจเนี่ยโอ้โหแบ่งกำลังไล่จับกันเลยนะ
จับมาได้ทั้งหมดห้าคนค่ะกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยจับมาได้ครบเลย
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุจับมาได้หนึ่งคนเท่านั้นค่ะอายุก็ไม่ได้เยอะนะ
สิบสี่ถึงสิบแปด ปีกันเท่านั้นเองค่ะน้องผู้หญิงนี่นะคะที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุน้องแล้วก็เพื่อนผู้ชายรวมกันสี่คนนี้นะ
กำลังเดินไปบ้านเพื่อนที่ตลาดระหว่างทางเนี่ยมันผ่านบ้านคู่อริพอดี
ซึ่งฝ่ายนั้นเนี่ยเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้านไงพอเห็นพวกเธอ
ฝ่ายนั้นก็รีบขี่รถไปตามพักพวกมาเอาพูดกันง่ายสี่ต่อสี่แล้วตอนนี้
หลังจากนั้นขี่รถมาจอดใกล้ค่ะแล้วก็ถืออาวุธมีดแล้วก็ขวด
ไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งเข้ามาทำร้ายกลุ่มของพวกเธอ
หนีไม่ทันถูกชกบาดเจ็บที่ใบหน้าค่ะส่วนเด็กผู้ชายนี่นะคะ
อายุสิบสี่ปีหนึ่งในกลุ่มผู้เกาะเหตุตำรวจก็ถามว่าไปตีกันทำไม
มีเรื่องอะไรกันมาเขาบอกว่าก็ไอ้พวกที่คนเจ็บเนี่ย
มันมากดว้าวผมอะเออกดว้าวปุ๊บผมกดกลับกดไปกดมาอ้า
มีเรื่องกันท้าต่อยกันเลยค่ะเนี่ยตามที่โพสต์เลยไม่สนิท
อย่าติดว้าวนะคุณผู้ชมนะ กดว้าวมันมันไปกระแทกใจตรง
กดไปกดมาบางคนเขาตีความไอ้ปุ่มกดว้าวเนี่ยมันจะ
เป็นหน้าแบบว่าโอ้โหอย่างนี้ใช่ไหม หน้ามันจะเป็น แบบกวนๆอย่างนี้หรอ
เอากล้องซูมมาหน่อยหน้ามันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นว้าวขึ้นมา
เออใช่ไหมบางคนตีหน้าเป็นอย่างนี้ว้าว บางคนตี
ความว่ากวน เฮ้ยถ้าเกิด เฮ้ยแต่ดิฉันน่ะกดคุณสองคนประจำนะ มันบางคนก็
บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแบบว้าวอัศจรรย์ ว้าวจังเลยสวย
ว้าวสวยจังเลย จุดประสงค์ของ เฟซบุ๊ก ที่เขาทำขึ้นมาคือแบบ
ไม่ได้ให้คุณมาตีกัน เออมันคือแค่ เขาตีความกันไปแบบนี้คือ
เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วไงคุณกดอะไรมาเขาก็ตีกันอยู่ดีนะคะ
เบื้องต้นค่ะตำรวจเชิญผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้ง
หมดมารับทราบแล้วก็เปรียบเทียบปรับเอ็นดูสองร้อย
บาท ข้อหาทะเลาะวิวาสในทางสาธารณะค่ะก่อนจะ
ปล่อยตัวกลับบ้านคุณผู้ชมแบบนี้นะพ่อแม่ผู้ปกครองต้อง
อบรมด้วยนะต้องโดนอบรมไปด้วยนะครับ เลิกเล่น
เถอะไม่ต้องเล่นแล้ว แต่เอาว่ามันกดได้นะปุ่มกดไลค์กด
ว้าวนะกดได้ เออเออจากวันนี้ไปคนกลัวแล้วนะกดว้าว
กดว้าวเดี๋ยวหน้า ร้าว สนิท หรือเปล่าอย่ามากดนะ กด love